ลงคะแนนเลือกตั้งสอสอกันไปเมื่อสิบสี่พฤษภาคมใช่ไหม

ตอนนี้ก็กำลังรอการประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
ก็คือเรื่องของรับรองสอสออย่างเป็นทางการ

เพราะว่าล่าสุดวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง

มีคำสั่งให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่

แต่ว่าเรามีทั้งหมดเนี่ยเก้าหมื่นห้าพันหน่วยทั่วประเทศนะ

นับสี่สิบเจ็ดหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่หลายจังหวัดนะฮะ

ให้นับคะแนนใหม่วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะครับ
โดยจะแยกในสี่สิบเจ็ดหน่วยเนี่ย
เป็นการนับคะแนนบัตรของสสเขตสิบหกหน่วย
ที่เหลือเนี่ยนับในส่วนของบัญชีรายชื่อสามสิบเอ็ดหน่วย

มีจำนวนของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมากน้อยขนาดไหน

นะแล้วมันจะมีนัยยะสำคัญกับ
คะแนนของสอสอว่าที่สอสอในพื้นที่นั้นที่
ได้ประกาศเรื่องของคะแนนแล้วก็ชนะการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยขนาดไหน

สมมุติถ้าหน่วยนั้นมีคะแนนแบบหลักพัน

แต่สอสอที่ชนะเลือกตั้งในเขตนั้นเนี่ย
โอ้โหชนะแบบทิ้งห่างเป็นหลักหมื่น

แต่ต้องไปดูเรื่องของบัญชีรายชื่อด้วยนะฮะ

ใน สี่สิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ในหนังสือเอกสารของกรกต.

เนื่องจากปรากฏว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้องนะฮะ
บัตรออกเสียงเลือกตั้งและผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย

เกิดจากช่วงการขีดคะแนนเนี่ย
ไม่ตรงกับที่มีการขานคะแนน

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
เขตเลือกตั้งที่มีเขตเลือกตั้งสามหน่วยนะฮะ

มีหน่วยสี่สิบแขวงบางซื่อเขตบางซื่อเขตเลือกตั้งที่เจ็ด
มีแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยสามหน่วยนะ
อย่างเช่นที่แขวงบ้านบาดเขตป้อมปราบศัตรูภาย

แต่ว่ากรุงเทพเนี่ยเขตยี่สิบรัฐกระบัง

แล้วชนะก้าวไกลแค่สี่คะแนน ใช่ค่ะ
คุณธีรรัฐเพื่อไทยเนี่ยได้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คะแนน
คุณชุมพล ล่าคำของก้าวไกลเนี่ย
ได้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คะแนน
ถ้าเขตยี่สิบรัฐกระบังมีการสั่งให้นับใหม่สักหน่วยนึงเนี่ย
แต่ถ้าเป็นคะแนนของบัญชีรายชื่อเนี่ยมันจะต้องไปคิดกันอีกทีนึง
คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มีหนังสือด่วนถึงผอเลือกตั้งประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
บอกว่าขอทราบความเห็นประกอบการพิจารณา ประกาศผลการเลือกตั้งสอสอ
ซึ่งกรกตมีเวลาต้องประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอภายในหกสิบวัน
นับตั้งแต่วันเลือกตั้งนะฮะ ซึ่ง เลขาธิการกกตเนี่ยบอกว่า
มันมีทั้งผู้สมัครที่ได้คะแนนสูงสุดผลตรวจสอบเรื่องร้องเรียน
ความเห็นว่าควรหรือไม่ควรในการประกาศผลการเลือกตั้ง
และกรณีไม่ประกาศผลมีเรื่องร้องเรียนตามมาตราใด ให้ทางกทมเนี่ยนะฮะ
หมายถึงกรกตกทมนะฮะรายงานกลับมายังสำนักงานกรกตทางปรายศนีย์อิเล็กทรอนิกส์
ภายใน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ของวันนี้เป็นอย่างช้า
ซึ่งต้องต้องส่งไปแล้วล่ะ ค่ะ นะตอนนี้ก็นี่ สี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ
ยกเว้นจังหวัดที่มีสั่งมีคำสั่งให้นับคะแนนใหม่ให้รายงานผลมาในวันที่สิบสองมิถุนายนตอนเที่ยงเป็นอย่างช้า
ก็คือรายงานให้กรกตใหญ่ทราบว่าในจังหวัดของเราเนี่ยมีอะไรที่จะต้องตรวจสอบอะไรใหม่ไหม
ถ้าไม่ต้องตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมแล้วกรกตจะได้ประกาศรับรองสอสออย่างเป็นทางการ
เรื่องการนับคะแนนใหม่ในพื้นที่ต่างสี่สิบเจ็ดหน่วยเนี่ยนะครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับแกนนำว่าที่รัฐบาลแปดพรรคเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตามหลักปฏิบัติแล้วกรกตเนี่ยควรตรวจสอบตั้งแต่แรกเกี่ยวกับเรื่องต่างนะครับ
แต่พรรคก้าวไกลไม่กังวลเพราะมีภาคประชาชนคอยบันทึกหลักฐานการตรวจนับคะแนนอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันถ้ากรกตเปิดพื้นที่ ให้ภาคประชาชนไปร่วมตรวจสอบเนี่ย
ก็เชื่อว่าหากนับคะแนนใหม่ก้าวไกลจะได้คะแนนเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำ
ก้าวไกลไม่กังวลว่าจะถูกวินิจฉัยว่าทุจริตการเลือกตั้งด้วย พร้อมสู้ด้วย
ถ้าเกิดที่ไหนให้มีการเลือกตั้งใหม่ไม่ว่าจะเขตไหนก็แล้วแต่
คุณพิทายังยอมรับด้วยนะฮะ ว่ากังวลเรื่องบัตรโหลมากกว่า
อาจเป็นที่มาของการสั่งตรวจนับคะแนนใหม่หรือไม่
โหลนะครับตอนนั้นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเพราะเป็นบัตรโหลที่ไม่มีชื่อไม่มีหมายเลขนะครับแล้วก็ไม่มีโลโก้แล้วใช้ทั่วประเทศนะตรงนี้ผมเป็นข้อกังวลว่าสมมติว่าจริงๆเลือกตั้งมาใช้กันร้อย
แต่ถ้าเกิดพิมพ์เกินไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เกินไป หนึ่งร้อยสามสิบ อีก ยี่สิบ สามสิบ อยู่ที่ใคร อันนี้มันเป็นสิ่งที่กังวลใจไปตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ
ถ้าตอนนี้ก็ไม่ได้มีมีข้อมูลอะไรมาถึงผมมากเป็นพิเศษ น่าจะมากขึ้น
วันนี้มีกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนะครับนำโดยนายสมยศพฤกษาเกษมสุขไปยื่นหนังสือถึงกกตนะครับ
แล้วทำกิจกรรมเป่านกหวีดส่งไปถึงกกตด้วยให้เร่งรับรองผลการเลือกตั้งสสให้เร็วที่สุด
ค่ะ หรือภายในวันที่ยี่สิบมิถุนายนนี้
เพื่อยุติการขัดขวางประชาธิปไตย เปิดให้มีการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็มีการโหวตนายพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลให้เป็นนายก
โดยทางกลุ่มนี้มองว่าไม่ควรรับเรื่องร้องเรียน
เรื่องการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธามาพิจารณาเพราะนั่นคือการกลั่นแกล้งไม่ให้เป็นนายก
แล้วถ้าไม่มีความคืบหน้าเขาบอกเขาจะกลับมากันอีกอ่า นี่ก็ไปยื่นเรื่องไว้ที่กรกตนะฮะ
ค่ะ ปกติแล้วเวลาพี่ศรีนักร้องของเราพี่ศรีสุวรรณจันยาไปไหน

เขาจะแจ้งว่าเดี๋ยววันนี้จะไปยื่นเรื่องอะไรที่ไหนอย่างไร
วันนี้รู้ไหมว่าพี่ศรีไปสอนอทุ่งสองห้องอะ

ไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ

ไปรับไม่ได้ไปร้องค่ะเพราะว่าถูกแจ้งความเอาไว้

ข้อหาแจ้งเท็จเอาผิดกลั่นแกล้งให้บุคคลต้องรับโทษทางอาญา
กรณีที่เรียกร้องให้ตรวจสอบยุบพักเพื่อไทยเมื่อธันวาคมปีที่แล้วที่ว่า
คุณทักษิณมีการไปไลฟ์ในกลุ่มแคร์ลักษณะเหมือนจะครอบงำพัก

บอกแม้พี่ศรีตอนร้องอะร้องเสียงดังแต่ตอนรับเนี่ยรับเงียบกริ๊บเลยนะ
ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้แจ้งใครเลยวันนี้
ไปเงียบนะคะ

วันนี้คุณบัญญัติมาติดตามความคืบหน้าคดีที่สอนอทุ่งสองห้อง
เพราะเคยแจ้งความเอาผิดคุณศรีสุวรรณจัญญา
ฐานรู้ว่าไม่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
แต่แจ้งเท็จเอาผิดกลั่นแกล้งให้บุคคลต้องรับโทษทางอาญา
คือเคสนี้เกิดขึ้น สิบห้า ธันวาขออภัย สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
ที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นร้องกรกตให้ยุบพักเพื่อไทย
โดยบอกว่านายทักษิณชินวัตรเนี่ยไลฟ์ในกลุ่มแคร์
แจ้งนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท
อาจเข้าข่ายชี้นำครอบงำกิจกรรมหรือนโยบายพัก
นายวิญญัติบอกว่าแล้วกรกตก็ติงตกคำร้องของนายศรีสุวรรณ
ซึ่งพนักงานสอบสวนสอนอทุ่งสองห้องเนี่ย
รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีแจ้งความเท็จแล้ว
นายศรีสุวรรณเองเนี่ย เข้ารับทราบข้อหาไปเมื่อไหร่รู้ไหมคะ
ครับเมื่อวานเงียบจริง
ไปแบบเงียบไม่บอกไม่กล่าวไม่แจ้งสื่อเหมือนเวลาไปร้องเรียน
แล้วก็ไปรับทราบแล้วไปปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยนะคะ อ่า
ทีนี้คุณวิญญัติเลยบอกว่าผมขอฝากนะครับ
ฝากถึงเหล่านักร้องยุบพักทั้งหลาย
อย่าใช้สิทธิ์กลั่นแกล้งผู้อื่นเพราะอาจจะถูกดำเนินคดีกลับ
ผมเนี่ยฟ้องนายศรีสุวรรณในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนหนึ่ง
แต่การใช้สิทธิและเสรีภาพเนี่ยคุณต้องตรวจสอบข้อมูล
และอย่าทำเพื่อดูเป็นการกลั่นแกล้งเขา นะครับ
กรณีจะเป็นกรณีตัวอย่างมาแบบเงียบๆ
ไม่อยากเป็นข่าวผมก็แปลกใจว่ามันผิดปกติหรือเปล่าเพราะเวลาทุกร้องครั้ง
มาร้องทุกครั้งนี่ร้องใครให้ยุบพรรคหรือจะให้คุณศรีสุวรรณมักจะนัดพี่พี่พี่พี่น้องนักข่าวมา
แต่เมื่อวานไม่ได้นัดไม่เป็นไร นี่คุณยายบอกเอ๊ะมันแปลก
ผมเลยต้องมาติดตามด้วยตัวเองเขาไม่นัดเดี๋ยวผมนัดเองก็ได้
คือพี่ศรีไปร้องยุบพักเพื่อไทยไว้พอกรกตเขาตีตกคำร้องเนี่ยเพราะไม่มีมูลเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ เขาก็เลยมีคนมาร้องกลับเลย
ซึ่งพี่ศรีเคลื่อนไหวทันทีเลยพอเป็นข่าว ว่ายังไง
โพสต์ข้อความผ่านเพจศรีสุวรรณจัญญาบอกว่า อ่า
นักกฎหมายมีวิชาชีพต้องหญิงในศักดิ์ศรีครับอย่าทำตัวเป็นจุดจุดนักการเมือง
หรือพักการเมืองจนเกินงามอย่าให้เขาสนตะพายไปหมดทุกเรื่องครับ
พร้อมเครื่องหมายอัศเจรีหรือตกใจ ไม่ทราบค่ะ ไม่รู้หมายถึงใครนะ
แต่เฟซบุ๊คพี่ศรีของแท้เนี่ยต้องมีหนวดอย่างนี้นี่แหละ อ่า อ่าถูกต้อง
ก็เลยโทรไปถามพี่ศรีค่ะว่ายังไงก็บอกอ๋อ
เมื่อวานผมก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ปฏิเสธไปแล้วตำรวจก็ให้กลับมารวบรวมหลักฐานต่อสู้คดี
ผมก็มีสิทธิ์ของผมในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเหมือนกันที่จะตรวจสอบอะถ้าคิดว่าผมผิดเพราะกกตตีตกคำร้อง
แบบนี้คนที่ร้องก็ผิดหมดนะสิเพราะการตีตกของกกตนี่แทบจะร้อยละเก้าสิบ
ก็ปกติหมดอะถ้าน้ำหนักไม่เพียงพอ ผมไม่กังวลหรอกนะ
และหลังจากนี้ผมจะเพิ่มความเข้มข้นตรวจสอบพักการเมืองและนักการเมืองที่ร้องเรียนผมด้วย
ผมจะร้องให้มากขึ้นอีก
ทุกคนที่ไปร้องกรกตนั้นก็ต้องผิดตามที่ตัวแทนพรรคเพื่อไทยพูดอย่างนั้นหรือนะครับ
ไม่ใช่หรอกครับไม่ไม่มีอะไรเป็นที่เอ่อ
สร้างความกังวลให้กับผมได้นะครับ ผมยังคงต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบพรรคแต่อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ในการตรวจสอบพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่มาร้องเรียนผม อ่า ครับ รอดูกันต่อไปนะคะ